ไปดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
หลายคนบอกว่าเห็นภาพปุ๊บอุทานเลย
อกลึกแบบสะเทือนใจมากแม่เห็นแล้วแบบโอ้โห
โชว์อะไรเบอร์นั้นล่ะภูพุทธเออ
นี่นะคะดีเจพุทธเขาไปออกงานอีเวนต์
ลุคแบบว่าแหวกอกลึกโชว์หน้าอกหน้าใจนะคะ

โชว์กล้ามอกเขาเออมาสแมนแฮนซัมขนาดนี้
ต้องถามแล้วล่ะงานละครตอนนี้คัมแบ็คมาเป็นยังไงบ้าง

เรื่องนี้เล่นคู่กันกับปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ด้วย
เห็นว่าก่อนหน้านี้เหมือนว่าจะไม่ค่อยลงตัวกัน
เพราะว่านางเอกเขาไม่ค่อยจะปลื้มเบอร์นี้เบอร์นั้น
นางเอกเขามี สิทธิ์เลือก ว่างี้ นะจ๊ะ อะ อ๋อเหรอเหรอเหรอ เหรอเหรอ

ได้เลิกแล้วจะเป็นยังไงไปฟังดีเจพุทธ
ผู้ที่มากับแผงอกลึกเลยจ้า
เริ่มถ่ายไปของผมหนึ่งคิวแล้วครับผม

คือผมเพิ่งได้เจอปุ๊กลุกแค่วัน fitting ครั้งเดียวเองครับยัง
หลังจากนั้นก็ยังไม่ได้เจอกันในซีนอะไรอย่างนี้เลยครับ
ผมว่ามันน่าจะเป็นไปตามกระบวนการของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ ผมผมคิดว่าเดี๋ยวมันถึงเวลาของมัน
มันก็จะรันไปตามตาม step ของมันครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ทยอยถ่ายอยู่ครับ
รอเราที่จะมาเป็นพระเอกด้วย

พอดีว่าทางช่องติดต่อมาส่งบทมาอะไรอย่างเงี้ยครับ

เราก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับปุ๊กลุกด้วยครับ

ยังได้อีกยังไม่ถึงสดือเลยพุทธ
นิดได้อีก ที่เดียวเลยนะ